ทบุรีเนี่ยเพื่อนข้างห้องเขาก็ได้ยินเสียงเด็ก
ครับ อืม ร้องงอแงใหญ่เลย คำถามคือพ่อแม่ไปไหนอะไม่รู้อยู่ไหนอะ
สุดท้ายเพื่อนบ้านนี่แหละต้องไปช่วยอุ้มลูกเลี้ยงลูกให้ครับ
เป็นเด็กหญิงอายุหกขวบกับเนี่ยเด็กตัวน้อยเนี่ยอายุสี่เดือน
โดนพ่อแม่ทิ้งอยู่ในห้องพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
เกิดขึ้นกลางดึกวันอาทิตย์ต่อเนื่องมาเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
ห้องพักนี่อยู่ในซอยขจรเนติยุทธ์สามครับที่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรี
ก็เลยไปถามเพื่อนข้างห้องที่มาช่วยเลี้ยงเด็ก
ชื่อพี่นิชาพาอายุห้าสิบห้าปีก็ให้ข้อมูลว่า
จริงห้องนี้อยู่กันสี่คนนะ

มีในเป๊กกับยุ้ยสองคนนี้เป็นสามีภรรยากัน

แต่ช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสองกรกฎาคม
นิชาพาที่อยู่ห้องข้างก็ได้ยินเสียง

ก็น่าจะเป็นเป๊กกับยุ้ยนี่แหละทะเลาะกัน
พอกลางดึกคืนวันเดียวกัน

ร้องไห้งอแงไม่หยุดเลยอยู่ในห้องนานกว่าชั่วโมงหนึ่ง

ก็เลยเอาเด็กมาดูแลก่อนเพื่อให้หยุดร้องครับ
หลังจากนั้นก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบหน่อย
ร้องไม่หยุดเราก็เลยออกมา
ออกมาดูออกมาดูแล้วเจอเจอตอนนั้นเจอยังไง

เพื่อนเขาอุ้มออกมา

แล้วไม่อยู่นี่คือพ่อแม่เขาไปไหนกันอะ

ส่วนแม่ก็โทรมาโทรมาบอกว่า

คนที่เพื่อนเขาที่เฝ้าลูกเขาอยู่นะ

ที่มีฝากเลี้ยงไว้อีกคนหนึ่งอะนะ
คนเล็กอะเอาทิ้งไว้นั่นแหละ

นี่ตื่นมาก็ร้องร้องไม่หยุดเลย
นี่ครับพี่นิชาพาก็บอกว่าโอ้โหเด็กร้องไม่หยุดเลยอะ

เดี๋ยวจะทำเรื่องส่งไปยังสถานสงเคราะห์ให้ดูแลต่อ
แต่ระหว่างนั้นแม่มา
สรุปแม่ของเด็กเดินทางมาที่โรงพักปากเกร็ดครับ
ติดต่อขอรับลูกกลับไป

เออคุณยุ้ยคุณยังไงเนี่ยทำไมทิ้งลูกไว้
คุณยุ้ยยอมรับว่าเธอทะเลาะกับสามี
ก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมาทิ้งลูกไว้ในห้องเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนครับ
แล้วก็ให้คุณยุ้ยรับลูกทั้งสองคนกลับบ้านไปครับ
ทะเลาะกับสามีเนี่ยอันนี้ก็เรื่องหนึ่ง
แต่คุณมีภาระต้องรับผิดชอบ
อีกสองชีวิตก็คือลูกน้อยนี่แหละฮะ
เด็กหกขวบยังพอช่วยเหลือเบื้องต้นได้นะ